ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเสียหนุ่มเมืองอุดรค่ะ
คือครอบครัวทำโครงการเกี่ยวกับบ้านจัดสรร
แต่ว่ามีอาการทางจิตประสาทไปเที่ยวนะขับรถเบนท์เลย
ไปเที่ยวดื่มเหล้าแล้วปรากฏเงินห้าพันค่าเหล้าไม่มีจ่าย
กลับมาบ้านขอพ่อขอเงินห้าพันไปจ่ายค่าเหล้าหน่อย
พ่อไม่ให้ค่ะด้วยความเมาก็เมาโมโหก็โมโห
ขับรถออกไปเสียหลักชนตกข้างทางเอาวะ

เอาน้ำมันราดรถเบนท์ของตัวเองแล้วก็เผาซะวอดเลยค่ะ
ประเด็นคือรถเนี่ยเพิ่งซื้อยังผ่อนไม่หมดเลย
เนี่ยค่ะมองไม่เห็นเลยนะคะว่าไอ้ไฟที่ลุกอยู่มันลุกไหม้อะไร
เป็นรถเบนท์ ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ปี สองพันสิบสอง สีดำ
หมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่ชชิง สี่แปดแปดสี่ กรุงเทพมหานครค่ะ
สภาพรถเนี่ยเสียหลักตกอยู่ในพงหญ้าริมถนน
ที่สะพานบ้านเลื่อมถนนบ้านเลื่อมนาซายในตำบลบ้านเลื่อม
แล้วก็ที่เห็นว่าไฟไหม้คือมีคนราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟอยู่ประมาณสามสิบนาที
แต่ว่ารถถูกไฟไหม้ด้านหน้าห้องเครื่องแล้วก็ห้องโดยสารเสียหายไปแล้วค่ะ
คนเผารถก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเจ้าของรถนั่นแหละค่ะ
นายกิติศักดิ์กริจกล้าวหรือว่าเสียตูมตามอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นเสียเจ้าของโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
หกสิบเอ็ด ปีนายทหารนอกราชการ
พ่อของนายกิติศักดิ์มายืนดูรถที่ถูกไฟไหม้อยู่ด้วย
ตำรวจสอบถามพ่อนายกิติศักดิ์
พ่อบอกว่าครอบครัวทำธุรกิจหมู่บ้านจัดสรร
และลูกชายนายกิติศักดิ์คนนี้เป็นลูกชายคนเล็ก

แต่นายกิติศักดิ์มีอาการทางจิตประสาท
มักจะอารวาสเป็นประจำค่ะ

ลูกชายขับเบ้นไปเที่ยวตะวันแดงคนเดียว
แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเครื่องดื่มห้าพันบาท

ก็เลยขับพาลูกชายมาส่งให้ที่บ้าน

บอกขอห้าพันไปจ่ายค่าเครื่องดื่ม

นายกิติศักดิ์ก็อารวาสเลยค่ะ
ฉุนเฉียวแล้วก็ขับเบ้นออกไปจากบ้าน
แล้วไปเสียหลักชนคอสะพานตกไปข้างถนนเสียหาย
เมาก็เมาโกรธก็โกรธ
เลยตัดสินใจเอาน้ำมันเนี่ยราดหน้ารถ

จากนั้นโทรเรียกให้เพื่อนมารับหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุมีการประสานตำรวจขอกำลัง
นำตัวนายกิติศักดิ์ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน
เพื่อจะให้ชดใช้ค่าเสียหาย

คือยังเป็นเช่าซื้อคือยังผ่อนกับธนาคารอยู่

ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน
อืม

ไม่ว่าจะเป็นรถตัวเองหรือว่ารถคนอื่นเนี่ย